เปิดปากกับภาคภูมิ คนที่ออก

เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรม
สนุนม็อบ วันนี้ก็ไปจริงๆนั่นแหละ แล้วก็อย่างที่ท่านทราบนะฮะ มีคนไปดักรออยู่แล้วบุกเข้าไปชก เข้าไปเตะเข้าไปต่
เลย เดี๋ยวอีกสักครู่คุณศรีสุวรรณจะอยู่กับผมที่นี่จะมา
เปิดปากมาเปิดใจกันว่าหลังจากเจอเหตุการณ์ตรงนี้แล้ว
เนี่ย เป็นยังไงบ้าง แล้วจะเอายังไงต่อนะฮะแน่นอนว่าเรื่อง
นี้เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับ ไม่มีใครสนับสนุน
การใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องไหนใช้ความรุน
แรงแบบนี้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะคุยกันแบบหมดเปลือกเลยจะถามแบบ
เปิดใจกันเลยนะฮะท่านผู้ชม อยากจะฝากคำถามคำถามเรื่องไหน
ข้องใจอะไรยังไงอยากให้ช่วยถามคุณศรีสุวรรณแบบไหน

ส่งข้อความเอาไว้ได้เดี๋ยวคุณศรีสุวรรณจะเข้ามา
ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวแต่ในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย
ท่านผู้ชมครับคนที่ก่อเหตุเนี่ย เขาเรียกว่าลุงศักดิ์ นะ
รุ่งเรืองสิริผลอายุหกสิบสอง เขาบอกว่า เขาเคยทำแบบเนี้ย
กับคุณแรมโบเสกสกลอัตถาวงศ์ วันนี้ก็เลยมาทำกับคุณศรีสุวรรณ
เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้อันนี้เป็นเหตุผลของเขานะ
เขาอ้างว่าคุณศรีสุวรรณร้องทุกเรื่องเลยร้องแต่ฝั่งที่
เป็นฝั่งรัฐบาลฝั่งที่ไม่ใช่ทางฝั่งของทางลุงศักดิ์อะไรเขาเนี่ยนะฮะ
ก็เลยต้องทำแบบนี้เพราะเคยทำกับคุณลัมโบ้แล้วคุณลัมโบ้เนี่ย
หยุดเงียบ จริงหรือไม่อย่างไรนะฮะ
คุณเสกสกลอัตถาวงศ์หรือว่าแรมโบอีสาน เดี๋ยวเราคุยกันก่อนกันแล้วกันนะฮะ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิเหมือนกันเมื่อวานนี้ก็คุยกันเหมือนกันนะฮะ
วันนี้คุยกันอีกสักครั้งนะฮะสวัสดีครับคุณเสกสกลครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
เห็นข่าวของคุณศรีสุวรรณแล้วตกใจไหมฮะเนี่ย
คือคนคนนี้เนี่ยผมว่าเป็นพฤติกรรมเหมือนถ้าผมผมอาจจะไม่ได้ปักปำนะ
แต่พฤติกรรมลักษณะของของเขาเนี่ย เป็นลักษณะการแสดงเหมือนต้องการจะ
เขาเรียกหิวแสงอะแล้วต้องการแสดงสุดท้ายก็ไปไลฟ์สดในช่องของตัวเอง
การแสดงเหรออย่างเงี้ยหมายถึงว่าไปไปต่อยเขาเนี่ยไปต่อยเขานี่คือการแสดงอย่างเงี้ยเหรอ ไปต่อยต่อยแต่เขายอมเนี่ยยอมไงยอมไม่เกิดขึ้นมีมีภาพพจน์
ของการต่อยแล้วก็ ตำรวจคงจะปรับแค่ทำร้ายร่างกาย นะฮะ
แล้วก็พอหลังจากได้มีพฤติกรรมเอาเรื่องเอาเคสของผมก่อนนะฮะเมื่อ
ประมาณสักปลายปีที่แล้วนะประมาณเดือนตุลานี่เหมือนกันแหละฮะ
ตุลาหกสี่ เออมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น หกสี่
ว่า พี่น้องประชาชนเดือดร้อนจากผู้ใช้แรงงาน มาร้องเรียนว่าทางบริษัทเนี่ย
ปิดโรงงานแล้วเดือดร้อนมากันเป็นหลายร้อยคนนะครับ
ผมกับท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานก็เรียกตัวแทน
ทุกฝ่ายเข้ามาประชุมกันเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้าน
แรงงาน เปียกนะครับหาช่องทางช่วยเหลือกันนะครับ
ขณะที่เราได้ข้อยุติเพื่อจะเดินไปแถลงให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานและสหภาพได้ทราบว่าเรามีแนวทางหาทางออก
ช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงานและทางบริษัทก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือแล้ว
จะไปแจ้งกับพี่น้องประชาชนมันจังหวะที่เราจะลงจากตึกนะครับ
ตึกกพรซึ่งเป็นที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชน
ตบมากันหลังแล้วเอาคนมาเตรียมไลฟ์สดถ่ายถ่ายด้วยนะเตรียมมีคนหนึ่งมีมีมีทีมมาคอยไลฟ์สดด้วย มาคอยเก็บ ภาพด้วย วันวันนั้นคุณแรมโบ้โดนวันนั้นโด
ผมผมก็ตกผมก็รู้แล้วล่ะไอ้นี่มันไม่ใช่พวกแล้วเว้ยผมก็ตุ้ยไปที่ท้องทีหนึ่ง ตุ้ยท้องเขาด้วย ทีมันก็ตุ้ยไปตุ้ย
แล้วเพราะว่าสอนอก็ยังไม่ได้แจ้งเรียกผมไปสอบปากคำเพิ่มเติมอะไร
ผมก็ดำเนินการทางกฎหมายทุกอย่างเลย
แล้วผมก็ ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับท่านดิษฐ
บอกว่าผมจะขออนุญาตที่จะให้ทางสำนักเลขาธิการ
เป็นคนดูแลเรื่องอาคารสถานที่เนี่ย
เขาบุกลุกเข้ามาในสถานที่ราชการ ต้องแจ้งข้อหาข้อบุกรุกด้วย ครับ ผมก็เล่นกันถึงขนาดนั้นผมก็ต้องเอาดำเนินการ
ฎหมายขั้นเด็ดขาดแหละอืมมันไม่ใช่คำที่ผมหรือคำที่คุณศรีสุวรรณ
มีหลายคนที่ส่งข่าวมาให้ผมเนี่ยว่าแต่เขาไม่ไปแจ้ง
มีพี่น้องที่เป็นนักต่อสู้ที่เป็นนักเคลื่อนไหวที่เขาเห็นต่างกับเขา
คือว่าเห็นต่างกับเขาเขาก็จะออกไปรังแก่ไปชก
จากนี้มีหลักฐานด้วยมีคนส่งหลักฐานมาภาพให้ผมด้วยอืม
นี่คือพฤติกรรมของเขาแล้วถ้าสมมุติว่าใครเป็นตัวหลักหลัก
ที่ออกมาเคลื่อนไหวคิดต่างไม่ตรงกับเขาเนี่ย

เขาก็ทั้งฝ่ายค้านฝ่าย
ไหนก็แล้วแต่ที่เขาจะพิทักษ์น่ะ
ทีนี้จะจะแก้ยังไงคุณ

คุณเสกสกลเองก็อยู่อยู่กับทางฝั่งรัฐบาลอยู่ณขณะนี้อยู่เนี่ย

คืออย่างนี้ถ้ากรณีเรื่องของคดีก่อนนะ

ข้อที่สองผมก็ฝากถึงพี่ศรีสุวรรณนะในฐานะที่ว่าพี่ก็เป็นคนที่ต่อสู้ปกป้องความถูกต้องและ
พี่ก็ไม่ได้เลือกฝ่ายไม่ได้เป็นของของรัฐบาลไม่ได้เป็นคนของฝ่ายไหนอยู่แล้ว
ก็ควรจะดำเนินขั้นเด็ดขาดกับเขาอย่าอย่าปล่อยให้เขาลอยนวลแล้วจะเขาอย่าใช้พฤติกรรมอย่างนี้นะ
อย่าให้คนประเภทที่ใช้ความรุนแรงอ้างว่าเรียกร้องประชา
ประชาธิปไตยนะฮะอาจจะไม่ชอบใครเป็นการส่วนตัวนะครับ
พออย่างผมหรือพี่สุวรรณออกไปทำหน้าที่ของเขา
โดยส่วนตัวเขาเนี่ยก็อ้างอย่างนู้นอ้างอย่างนี้ว่า
ผมไปเชียร์หรือว่าพี่ศรีสุวรรณไปปกป้องรัฐบาลอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่อะบางสิ่งบางอย่างมันต้องคุยกันด้วยเหตุ
ไม่ใช่ใช้ความรุนแรงดังนั้นเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน
ได้ประนามบุคคลเหล่านี้ที่ไม่ใช้ความรุนแรง
อย่างไม่ดีกับเยาวชนและสังคมนะครับ
คุณเสกสกลเขาบอกว่าวันนั้นพอตบไปคุณเสกสกลเงียบเลย

ศักดิ์เขาบอก ถามเงียบเลยคุณภาคภูมิก็เห็นผมก็ทำงานของผม
ปกติเคลื่อนไหวปกติจะอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก

ไม่ได้กลัวไม่ได้หยุดไม่ได้อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เออใช่แต่ว่าอาจจะเบาลงบ้างคือผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้ว
ผมก็อาจจะช่วยรอบนอกมันก็ไม่เหมือนกับตอนอยู่ในตำแหน่งที่เรา

โอ้ไม่เกี่ยวเลยแล้วแล้วถามว่าวันนั้นเนี่ย
มันมีใครรู้ถ้าคุณไม่ไปพูดอะถ้าคุณไม่พูดผมก็จะแอบไปแจ้ง
คุณไม่พูดผมก็ไม่แจ้งความพอคุณไปไลฟ์สด
แล้วก็ข่าวพอออกภาพออกผมถึงไปแจ้งความผมไม่ได้ถือสาอะไรเลยวันนั้นน่ะ
ว่ามันมันให้กันกินมากกว่านี้
เรื่องเล็กน้อยแค่ตบกันหยอกเหมือนหยอกกันอย่างนี้ผมไม่ได้สนใจ
แต่คุณไปไลฟ์สดไปขู่ไปด่าไปว่าผมในรายการน่ะผมยอมไม่ได้ ร่างกายและบุกรุกบุกรุกสถานที่ราชการด้วยมันยอมไม่ได้ อ่าอ่าครับ ครับอ่าวันนี้
ขอบคุณนะ อยากให้ตรวจสอบพฤติกรรม ด้วยว่าคนเหล่านี้ พอทำแล้วไลฟ์สดแล้วไปเปิดบัญชีรับบริจาคเนี่ยพวกเหล่านี้หากินอย่างนี้หรือเปล่า ครับคุณเศรษฐกลครับ
ขอบคุณจริงฮะขอบคุณจริงนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับ

ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาพักกันครู่เดียวนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับคุณศรีสุวรรณจัญญา

อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิแล้วนะครับ
สวัสดีคุณศรีสุวรรณ ครับพี่สวัสดีพี่ภาคภูมิครับ

ก็เบื้องต้นมันยังไม่แสดงอาการมาก

ที่บริเวณแก้มซ้ายเนี่ยนะครับ
แก้มซ้าย นะ แล้วก็ คอ นะครับ
ก็รู้สึกจะเอียงซ้ายเอียงขวา

ครับก็ไหลไหลมาลงมาต้มอะฮะ

เจ็บใจสิครับเพราะว่ากลุ่มคน

ใช้วิถีทางแห่งประชาธิปไตย
เป็นนักประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตย

คือการยอมรับความเห็นที่แตกต่าง
ครับงั้นการที่ผมออกมาเคลื่อนไหวในการยื่นหนัง
สือตรวจสอบนะฮะ คนโน้นคนนี้คนนั้น
เนี่ยนะฮะมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ ครับ
มันก็ต้องยอมรับความความแตกต่าง

เป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ เว้นแต่ว่า ครับ
เป็นนักประชาธิปไตยจอมปลอมที่

หรือไส้แท้ก็คือการนิยมพระเด็จการ
โดยใช้กำลังรุนแรงมากระทำต่อบุคคล

รู้จักเขามาก่อนไหม ไม่ ไม่เคยครับผมไม่เคย
รู้จักคนคนนี้เลย ไม่เคยเลยฮะไม่ได้ติด
ตามไม่ได้อะไรเลยบุคคลเหล่านี้ลุง
ศักดิ์นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล ผล ไม่เคยฮะ
ผมผมไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำไปแต่

พี่พี่นักข่าวว่าคน
ที่มาทำร้ายผมเนี่ยชื่ออะไร เป็นครับ
ใครมาจากไหนเขาก็ให้ข้อ
มูลมาจึงรู้ว่าเป็นใครอย่างไรผู้หญิง

ไม่รู้ฮะคือลุงศักดิ์เขาบอกเขาก็

แล้วก็เนี่ยเลยมาอยู่ในวงนักข่าว

แผนมาอย่างมาอย่างดีเป็นขั้นเป็นตอนครับ

ร้ายสุดนะครับในช่วงที่ทำร้าย

ภาษณ์สื่อมวลชน หลังจากนั้นก็กลับ
ไปไลฟ์สดอีกนะฮะ แสดง
ผลงานแสดงฝีมือ แล้วก็ ครับ

รับบริจาคอะไรอีกมากมายซึ่งซึ่ง

นาที่จะ ทำร้ายร่างกายผมมีการวาง
แผนเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งเข้าองค์ประกอบทางความ
ผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้าทั้ง

คือใช่ฮะคือผมเนี่ยเอ่อ
ไปนะฮะมีคนขับรถให้ผมไปพอ ไปเรื่อง

ใช่ครับพอถึงหน้าอาคาร

หน้าของกองปราบเนี่ยนะครับ ผม ครับ
ลงจากรถนะพี่พี่สื่อมวลชนก็
เตรียมรอรับที่จะสัม
ภาษณ์ผมอยู่แล้ว ผมก็ไปยืนให้สัมภาษณ์ ครับ
พอให้สัมภาษณ์เสร็จ นะครับก็ผมก็มีใคร อ่า
จะสอบถามอะไรไหม นะครับพี่น้องครับ
สื่อมวลชนก็สอบถามผมมาคนโน้นก็ถามคนนี้
ผมก็ตอบไปจนกระทั่งมีคนคน
เนี้ยนะฮะก็ทำทีทำท่า
สอบถามผมผมก็เงียบหูฟังว่าเขาจะถามอะไรผม
เพราะไม่รู้ว่าก็นึกว่าเป็นผู้สื่อข่าว
นะฮะก็ฟังแต่ว่าสัง
เกตแล้วนะครับว่าเอ๊ะเป็นผู้สื่อข่าวทำไมไม่มีไมค์
เลยหรือไม่มีกล้องถ่ายรูปเลยนะแต่
พยายามถามผมแล้วก็พยายามจะ
ยังเดินเข้ามานะผมก็ผิดสัง
เกตก็เตรียมตัวอยู่ว่าถ้ามันจะมีเรื่อง
ผิดสังเกตก็เตรียมรับมือว่างั้นเถอะนะครับ
พอเขาง้างมือที่จะชกผม
ก็รับได้ทันที นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหม

ไม่มีมงไม่มีไมค์ ถูกต้อง
แล้วก็พยายามเข้ามา จังหวะเข้ามาตรงนี้คือ ครับ
เตรียมรับเลยเหรอ เตรียมรับเลยฮะก็
ก็เขาฟาดมาเนี่ยหมัดแรกที่

นะครับ ครับ วันนี้ขนาดเตรียมรับนะเนี่ย

ช่วยหรืออะไร นี่คือคือเพื่อนผมฮะเขา

เพราะถ้าผมสวนเนี่ยมันจะ
มันจะไม่ใช่เรื่องของการทำร้ายร่างกายมันจะเป็นเรื่อง

ข้อกฎหมายมันจะเปลี่ยนไป คือถ้าสวนก็สวนได้

ผมถ้าผมจะสวนเนี่ย ถ้า ถ้าสวนเอาอยู่ไหมเนี่ย

โจ้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันฟิตร่างกาย

ประเภทนี้นะครับเพราะผมไม่ไม่ใช้มาตรการที่รุนแรงครับ

ใช้มาตรการทางกฎหมายของผมก็คือไปร้องเรียนหรือไปฟ้องร้องเป็นค
ดีครับส่วนมันจะถูกต้องผิดถูกอย่างไร

ร้องเรียนต่างหากเป็นผู้ตัดสิน คือตอนนั้นตอนนั้นไม่
คิดตอบโต้เลยเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ใช่การ ทำร้ายร่างกาย

รู้จักกี่สำนักแทบแทบจะทุกสำนักนะฮะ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

เสร็จแล้วก็ส่งสำนวนบอกให้ผมไปแจ้งความสอนอพื้นที่
ก็คือสนพหลโยธินก็โทรศัพท์ติดต่อกัน

ไปที่สนพหลโยธินก็ไปลงเริ่มแรกก็ไปลงปจวก่อน
ลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้วก็ไปให้การนะครับต่อพนักงานสอบสวน
ก็สอบสวนกันประมาณสัก สี่สิบห้าสิบนาทีเสร็จแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนอีกรอบหนึ่ง

ก็ทำร้ายร่างกายฮะตามประมวลกฎหมายยามาตราสองเก้าห้าซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ที่เขาบอกว่าต่อยกันมีเรื่องมีปัญหาทะเลาะวิวาสอย่างมากก็ถูกปรับห้า
ถ้าทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาทก็ปรับไม่เกินห้าร้อยบาทประมาณนี้แต่นี่ไม่ใช่เรื่องทะเลาะวิวาทผมไม่ได้ตอบโต้อะไรนี่ฮะ
เป็นการวางแผนด้วยถ้าเกิดฟังที่คุณศรีสุวรรณบอก

ไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่จำเป็นต้องไปคุยไปคุยทำไม

ไม่มีไม่มีคำว่าไกลเกลี่ยทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ไม่เช่นนั้นก็จะถูก ไปแสดงพฤติกรรมอย่างนี้หรือย่ามใจในการที่จะไปกระทำอย่างนี้อีกกับบุคคลอื่นต่อไปก็ได้
งั้นต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนะฮะ
กล้ากระทำผิดก็ต้องกล้ารับผลตอบสนองของ ผลของการกระทำความผิด
ส่วนจะไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างไรก็คงเป็นหน้าที่ของทางตำรวจอายการและศาลที่จะดำเนินการต่อไป
มารู้ตอนไหนว่าเขาเคยก่อเหตุกับคุณเสกสกลเอาไว้
ก็พี่พี่สื่อมวลชนผู้สื่อข่าวนะครับที่รู้จักกันก็เอาเอาข้อมูลมาให้
เขาชื่อนี้นะสมัยก่อนเขาเคยไป ทำ ทำร้ายคุณเสกสกลด้วยเหมือนกันผมก็อ้าวเหรอเป็นคนคนนี้เองเหรอ

ก็รู้สึกยังไงก็ก็อย่างที่ว่านะฮะก็ไม่เป็นไร ก็เราก็ทำหน้าที่ของเรา
เมื่อคุณกล้าที่จะมาทำร้ายเราเดี๋ยวผมก็จะไปแจ้งความ
แต่ว่าเริ่มแรกก็ไป ให้การแจ้งความในเรื่องของ เดี่ยวไมโครโฟนก่อนจนเรียบร้อยนะครับ
แล้วจึงจะมาที่กองปราบแล้วมาที่สนพหลโยธิน
คือภารกิจหลักที่ไปในวันนี้ก็ไม่ได้หยุด
ใช่ครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ
เพราะตอนให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยคือก่อนที่จะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของเดี่ยว ไมโครโฟน แจ้งความ

แม้จะถูกต่อยถูกเตะถูกชก ครับ
แต่ก็ไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบเรียบร้อย

เสร็จสมบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่อง
แล้วก็ถึงมายื่นเรื่องมาแจ้งความเรื่องของตัวเองที่ถูกทำร้าย

ตั้งแต่เป็น เขาเรียกว่านักร้องอะนะพี่นะ
ตั้งแต่ร้องเรียนมายื่นเรื่องต่างมาเป็นนักร้องมาเนี่ยเคยเจออย่างนี้ไหม
ก็มีวิกฤตการณ์เยอะแยะฮะแต่ไม่ลักษณะที่มาทำร้ายร่างกายโดยตรงนี้ไม่มี

แต่มีประเภทที่อาจจะโทรศัพท์มาข่มขู่นะครับ

เยอะแยะไปฮะสมัยก่อนนี้เยอะมากแล้วก็แล้วก็มีประเภท ขับรถ สะกดรอยตามอะไรประมาณนี้
ซึ่งผมก็รู้ว่ามีคนสะกดรอยตามเราก็ไหวตัวทันก็ หลบเข้าสอนอ ที่เราเห็นข้างหน้าเขาก็หนีไป

ไม่กลัวครับผมผมคิดว่าผมอยู่ในเส้นทางแบบนี้จะไปกลัวอะไร
คือคนที่เขาทำร้ายเราวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำไปเพราะต้องการสั่งสอน

เขาก็เตรียมตัวเตรียมวางแผนมาอย่างรอบครอบแล้วนะครับ
เขาก็ต้องพูดมาลักษณะอย่างนี้แหละ
เขาบอกร้องแต่ทางฝั่งตรงกันข้าม รัฐบาล ก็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

อีกบทหนึ่งของการทำหน้าที่ ตรวจสอบนะ
การการทำหน้าที่ตรวจสอบของผม นะครับ ครับ มันเป็นบทเรียนยังไง
ศรีสุวรรณบทเรียนในชีวิตก็บทเรียนก็คือว่ามันมัน
ในสังคมย่อมมีคนที่เห็นด้วยกับเราในสังคมย่อมมีคนที่ไม่เห็น
ด้วยกับเราและกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ย
คงไม่ได้อยู่แต่ในคอมพิวเตอร์อยู่แต่หน้าจอแต่เพียงอย่างเดียว
เท่านั้น คนที่ไม่เห็นด้วยกับเราต่อไปนี้อาจจะมีบุคคลที่มี
พฤติกรรมอย่างบุคคลเมื่อเช้านี้ก็คือเข้ามาทำร้ายทำลาย
เราด้วยฉะนั้นโอกาสนี้เราก็จะต้องเอามาเป็นบทเรียนในการที่
นำไปสู่การระแวดระวังในการป้องกันตัวเองมากขึ้นไปไหนมา
ไหนก็อาจจะต้องมีเพื่อนมีฝูง ร่วมไปด้วยหลายคนอย่างนี้
เป็นต้น อาจจะไม่ได้ไปคนเดียวเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไปคนเดียว
ไปกับคนรถนะครับแล้วไปกับน้องที่ช่วยไปถ่ายรูปให้เท่านั้น
เองแต่หลังจากนี้อาจจะมีเพื่อนตามไปด้วยเพื่อคอยคุ้มครองดูแล
ป้องภัยให้กับเรา เพื่อนฮะไม่เรียกว่าเขาบริการ เพื่อนหรือบอดี้การ์ด
เพราะถ้าเป็นบอดี้การ์ดเนี่ยมันต้องต้องเป็นบอดี้การ์ดที่
ฝึกมาโดยเฉพาะ ไม่เอาฮะ ไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นเหรอ
ผมคิดว่าไม่จำเป็น ครับ ไม่จำเป็น คราวหน้าถ้าโดนอีกนี่จะป้องกันตัวไหมเนี่ย
ว่าจะยังไง จะสู้ไหมก็ต้องดูสถานการณ์ต้องดูสถานการณ์
ทุกอย่างต้องดูสถานการณ์มันไม่สามารถสรุปหรือตอบได้นะ
วันนี้เวลานี้ แต่เท่าที่ฟังเนี่ย วิชา แม่ไม้มวยไทยส่วนตัวก็มีนั่นแหละ
แต่ไม่อยากใช้ประมาณอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อ ครับครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องอยากจะถาม นะฮะ พักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ ครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ คุยกับคุณศรีสุวรรณจันยาต่อนะฮะ
ยังเจ็บอยู่ไหมพี่ ผมก็ชวนคุยเยอะเลย ยังหัวเราะ ได้นะ ครับครับยัง
ยังคุยไหวนะ ยังคุยได้ยังหัวเราะได้อยู่ครับ
ลุงศักดิ์นายวีรวิทย์ที่เขาทำร้ายคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ครับบอกว่าทำไปเพราะคุณศรีสุวรรณเนี่ย
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูล อ่านคำวินิจฉัยปมนายกแปดปีของพลเอกประยุทธ์
ครับ แล้วคุณศรีสุวรรณบอกว่าถ้าใครออกมาชุมนุมนะเดี๋ยวจะไปแจ้งความจับ
ครับ ก็เลยต้องมา สั่งสอนซะหน่อยเพราะว่า ร้องเยอะเหลือเกิน ครับ
คิดยังไงกับเหตุผลของเขา จริงจริงผมก็ร้องมาโดยตลอด
ก่อนก่อนก่อนเรื่องนี้ผมก็ร้องกลุ่มที่ออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลก่อนหน้านี้
ครับ เอ่อผมก็ไปแจ้งความหลายสอนอนะครับอืม
เพราะว่าเกิดเหตุหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าการออกมาชุมนุมขับไล่เนี่ยครับ
เป็นเรื่องผิดกฎหมายล้วนล้วนผมยืนยันมาโดยตลอดว่าการชุมนุมเนี่ย
เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายเพราะว่ามีพรกรฉุกเฉินนะฮะ
มีข้อกำหนดของนายกรัฐมนตรีที่ออกตามมาตราเก้า
ของพรกรฉุกเฉินมาดังนั้นห้ามชุมนุมแต่ก็มีการฝืนการชุมนุมมาโดยตลอด
การชุมนุมขับไล่รัฐบาลเป็นเพียงฉากหน้าของกลุ่มคนพวกนี้เท่านั้น
แต่เนื้อในจริงแล้วเป็นการสอดไส้ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย
ปอหนึ่งหนึ่งสองการแก้ไขหรือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งผมไม่เห็นด้วยมาโดยตลอด ฉะนั้นหลายครั้งของการชุมนุมจะมีการไปเผา
พระบรมรูปของล้นเกล้านะครับมาโดยตลอดผมก็ไปแจ้งความร้องทุกข์หรือบาง
ชุมนุมก็ไปขัดขวางขบวนเสด็จก็ยังมีครับผมก็ไปร้องเรียนเอ่อเอ่อ
ผู้ที่กระทำการดังกล่าวมาโดยตลอดนะครับงั้นผมจึงไม่เห็นด้วยกับการชุมนุม
งั้นพอมีคนมาให้ท้ายเรื่องการชุมนุมมีคนที่จะส่งสัญญาณว่าจะมีการจัดจัด
การชุมนุมผมก็ต้องโพสต์ไปบอกว่าใครชุมนุมผมก็ต้องแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ตามคำลองของกฎหมายก็เป็นเรื่องที่ผมทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ออกมาชุมนุมไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ออกมาแสดงออก
แล้วใครจะไปรู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าต้องการสื่อสารอะไรยังไง
จริงๆเขาก็ เขาอาจจะมองว่าคุณศรีสุวรรณพอเขาจะชุมนุมจะแสดงออก
จะพูดถึงเรื่องเหตุผลที่เขาต้องการสู่ไปคุณศรีสุวรรณก็ไปแจ้งไปแจ้งไปแจ้งอย่างเงี้ย
การแสดงออกมันก็มีหลายหลายช่องทางหลายทางเลือกเยอะแยะไป
เห็นไหมฮะฝ่ายค้านเขาก็มีหน้าที่นะฮะในการไปยื่นตรวจสอบโน่นนี่นั่นเขาก็ทำของเขา
ส่วนภาคประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียนได้นี่ครับถ้าถ้าคิดว่าเอ่อ
หน่วยงานหรือผู้มีอำนาจรัฐ หน่วยใดคนใด มีพฤติการที่ไม่ถูกต้อง
ก็ใช้จิตตามตามระเบียบตามกฎหมายมีก็สามารถทำได้เหมือนผมนี่แหละ
แต่อันนั้นมันคือเรื่องร้องเรียนไง ใช่ไหมแต่ว่าในมุมของผู้ชุมนุมอะ ใช่ครับ
ที่คุณศรีสุวรรณบอกว่าคุณศรีสุวรรณมองว่ามันมีกฎหมายควบคุมอยู่
เรื่องการชุมนุมก็เรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อความวุ่นวายอะไรก็ส่วนหนึ่ง
แต่คุณศรีสุวรรณบอกว่ามันมีเนื้อใน ที่ไม่เห็นด้วย อ่า อือฮึ ถูกต้อง
ทีนี้ผมก็เลยถามว่าแล้วถ้าเกิดกลุ่มผู้ชุมนุมเขาถามว่า
ถ้าเขาไม่ออกมาชุมนุมไม่ออกมาแสดงออก
ไม่ออกมาพูดถึงสิ่งต่างที่เขาต้องการให้เปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขเนี่ย
แล้วจะให้เขาไปใช้เวทีไหน แล้วแล้วจะไปฟังฟังเสียง ของเขาได้ ได้ยังไง ก็การ แสดงออกก็ สามารถทำได้ทุกอย่าง
อย่างที่ผมทำเนี่ยการไปร้องตรวจสอบเขาก็สามารถทำได้
ก็สามารถพูดผ่านสื่อมวลชนได้ หรือแม้แต่ ไปว่าจ้าง ครับ
ทีมทนายของเขาก็มีเยอะแยะเนี่ยก็ไปฟ้องร้องเป็นคดีความกันไปสิ
มันมีคำลองของกฎหมายที่ทำอยู่มันไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่คุณไม่พอใจ
จะมาเยอะจัดชุมนุมสร้างความเดือดร้อนบนท้องถนนได้เมื่อไหร่นะฮะ
อยู่บนท้องถนนมันสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับ
รถติดจราจรเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เปลี่ยนจากผู้ชุมนุมเป็นเป็นผู้
หรือจะชุมนุมเห็นไหมท่านผู้ว่าคนปัจจุบันท่านก็บอกออกมาประกาศแล้วถ้าอยากจะจัดชุมนุมก็มีพื้นที่ให้ชุมนุมได้
ท่านก็ประกาศออกมาแล้วถ้าคุณอยากจะชุมนุมก็ไปชุมนุมในพื้นที่ที่เขาอนุญาตให้จัดชุมนุมได้สิ
ผมก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมฮะมีคนไปจัดชุมนุมในพื้นที่ที่ท่านผู้ว่า กทมใช่ประกาศผมก็ไม่ได้ไปทำอะไร ที่ลาน คนเมือง
แต่การที่มาอยู่อยู่บนท้องถนนมาปิดกั้นถนนนู่นนี่นั่นมาสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นเนี่ย
ผมจะยอมได้ไงผมเป็นนักกฎหมายผมก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมาย
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้าใครออกมาเคลื่อนไหวมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องนายกแปดปี
จะร้องนะจะฟ้องนะ เพราะถ้าเกิดไม่ไปในที่ที่เขาจัดไว้ให้ ครับ ถูกต้อง
แต่พอเราพูดแบบนี้ ถูกชกถูกเตะถูกต่อย ครับเขาก็ใช้เป็นข้ออ้างมั้งฮะ อืม
จริงๆคนที่ไม่พอใจกันเนี่ยมันสามารถยกเหตุผลข้ออ้างมาได้เสมอละครับ การที่ผมออกมาโพสต์ในเรื่องการจะดำเนินการคดีแจ้งความกับบุคคลที่ออกมาชุมนุมก็อาจจะเป็นเหตุ ครับ
ผลเล็กๆของเขาที่เขาอาจจะตั้งใจมาก่อนหน้านี้แล้วเท่านั้นเอง คิดว่าเขาตั้งใจเพื่ออะไรจุดประสงค์คือเพื่ออะไร
ต้องการแสดงศักยภาพของเขามั้งฮะเพราะว่าหลังจากที่เขาเขาทำร้ายผมเขาก็ไปโพสต์ไปไลฟ์สดแล้วก็ขอรับบริจาค นะฮะเงินทองจาก จากเครือข่ายของเขาจากกลุ่มแนวร่วมของเขา อืม
แยะมากมายมันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของเขาที่ตามมาเท่านั้นเอง
หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง ครับ
แม้แต่คนที่ ไม่ได้ชื่นชอบในแนวทางของคุณศรีสุวรรณหลายคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง
แต่อีกมุมหนึ่ง คุณศรีสุวรรณ น่าจะพอเห็นมั้ง บางคนสะใจก็มี
ก็เป็นเรื่องธรรมดา ในสังคมเป็นอย่างนี้เองพี่ภาคภูมิ บางคนบอก

มันก็เป็นเรื่องทำไมไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร ที่เขาสะใจที่เราถูกต่อยถูกเตะแบบโดนซะบ้างก็ดี
มันมีเป็นเรื่องปกติที่คนจะเห็นความสะใจที่เกิดขึ้นกับกับผมในเมื่อเช้าเมื่อนี้นะครับ
หลายคนก็ไม่พอใจนะฮะว่า ถึงขั้นต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้เชียวหรือ
มันก็มีทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับซึ่ง
แต่ว่ามันเป็นผลสะท้อนให้เห็นถึงความย้อนแย้งในตัวเองของคนเหล่านี้นะครับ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

จากการใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะฮะมาฟ้องคดีให้กับชาวบ้าน
ณปัจจุบันเนี่ยผมว่าสี่ห้าพันคดีไปแล้ว

กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว เอ่อเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งฮะ
เกือบยี่สิบปีนะครับก็ฟ้องคดีให้กับชาวบ้านมาทั้งมาโดยตลอด
แล้ว ก็ปรากฏเป็นข่าวในคดีความที่ผมชนะคดีก็หลายเรื่องนะครับ ครับอืม
ก็ทำมาโดยตลอดแต่พอไปฟ้องคดีส่วนใหญ่ก็ฟ้องสารปกครองเป็นหลัก
ฟ้องมากี่คดีนะ ประมาณสี่ห้าพันคดี
พันคดีจากประมาณยี่สิบปี ใช่ฮะลองลองคิดดูสิฮะ
ฟ้องสารปกครองซึ่งก็ต้องฟ้องหน่วยงานรัฐ
เราก็จะเห็นความไม่ถูกต้องนะฮะการใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนมาโดยตลอด นะครับ ครับ
มันก็เก็บอยู่ในความรู้สึกของเรามาโดยตลอด
ฉะนั้นพอเรามาเห็นบางเรื่องบางราวที่มันไม่ถูกไม่ต้อง
เราก็คิดว่าเฮ้ย ดีกว่าไปฟ้องร้องก็คือไปร้องเรียนหน่วยงานที่เขามีอำนาจโดยตรงไม่ดีกว่าหรือนะฮะ
มันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพราะในวันนี้เราก็มีองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่นี้อยู่แล้วนะครับ
ตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นต้นมา ทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งปปชนะครับ ครับ
เขาก็พร้อมที่จะรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน
ผมก็ดำเนินการมาโดยตลอดอย่างนี้เป็นต้น

เอ่อเขาเรียกไงงอมืองอเท้า
จับเจ้าจับจุกนะครับมีเรื่องราวอะไรมาก็มาระบายหรือมาโพสต์อยู่ในโซเชียล
แต่เพียงอย่างเดียวแต่ไม่ไป action ทำอะไรเลย นะ อ่า
แต่ผมเนี่ยพอรับรู้เรื่องเรื่องราวมาแสวงหาข้อมูลรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ไปร้องเรียนนะฮะมันจะได้คลายความอึดอัด
ของเราหรืออัดอั้นของเราไปนะครับว่าโอเคเราได้ร้องเรียนเรื่องนี้ไปแล้ว
แล้วก็ให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องและรับผิดชอบดำเนินการต่อไป
ส่วนหน่วยงานที่เราร้องเรียนเขาจะไปตรวจสอบแล้ววินิจฉัยว่ามันอาจจะไม่ใช่
อย่างที่เราร้องเรียนก็จบกันไปแต่ว่าถ้ามันใช่เขาก็ดำเนินการตามคันลองของเขาต่อไป
มันก็จะได้สิ้นสุดกระแสความสงสัยความอึดอัดอั้นของเราไปนะครับ
ดีกว่ามานั่งโพสต์ตำหนิคนโน้นคนนี้ไอ้คนนั้นทำอย่างนั้นไม่ถูกไม่ต้อง
แต่ว่าก็โพสต์ไปอย่างเงี้ยโพสต์ไม่ดีก็ไปเข้าข่ายหมินประมาท
เข้าข่ายการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เข้าไปอีก

หลายคนก็สงสัยบอกอ่าแล้วพี่ รายลงรายได้พี่
มีเงินดงเงินเดือนมีรายได้อะไรที่ไหนยังไง ทำงานทำ วันวัน ที่เอาแต่ร้องอย่าง เดียวเลยแล้ว อืมไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้แต่ ว่าการ การที่ ผมไปฟ้องร้องเป็นคดีความเนี่ยนะครับคนที่ผมฟ้องร้องให้เนี่ยเขาก็มีสิน
ทนายความนักธุรกิจมีกิจการส่วนตัวอะไรไม่มีเลย

ผมทำหน้าที่ฟ้องคดีให้ชาวบ้านทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งแผ่นดิน
ฟ้องกับร้องอย่างเดียว ฟ้องมา สี่พัน ห้าพัน คดี ร้องอะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ร้องก็โดยเฉลี่ยปีก็ประมาณร้อยเรื่อง
ร้องมาโอ้ก็น่าจะกี่เรื่องแล้วเนี่ย
ก็เฉลี่ยปีละร้อยเรื่องโดยเฉลี่ย

คดีความผมเนี่ยต้องขึ้นศาลเกือบทุกวัน
แต่มันไม่เป็นข่าวเนี่ยฮะเวลาผมไปศาลนะ เวลาไปศาลก็ดูฮะ เวลาเวลานักกฎหมายทนายเขาไปศาลเขาก็ ขอ ใช่ฮะไม่ใช่ แต่ผมเป็นนักกฎหมายผมเรียนนิติศาสตร์แล้วแล้วยังไงไป แต่คุณคุณศรีสุวรรณไม่ใช่ทนายความใช่ไหม ไม่ใช่
นิติศาสตร์มาแต่เพียงเพียงแต่ว่าผมไม่มี ใบอนุญาตเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใบอนุญาตเพราะว่าถ้าผมมีใบ
ผมอาจจะไม่สามารถใช้วิชาชีพได้เพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกถอดถอนใบอนุญาตเพราะว่างานผมเนี่ยมันงานสุ่มเสี่ยงประเภทนี้มาโดยตลอด สมมุติว่าถ้าผมมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วผมมาขอให้คุณศรีสุวรรณช่วย คุณศรีสุวรรณก็ไปช่วยดำเนินการ ครับ
จะไปฟ้องหรือไปร้องก็แล้วแต่ เดี๋ยวก็จะมีทนายความมาช่วยทางคดี

คือถ้าเป็นสารปกครองมันไม่จำเป็นที่จะต้อง ไม่ จำเป็น เป็นศาลปกครองใช่ไหม เฉพาะ ศาลปกคร
ไม่จำเป็นต้องเป็นทนายความเป็นเพียงผู้รับมอบอำนาจก็สามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้ว
แล้วผมเป็นนักกฎหมายผมก็ทำได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำมาเนี่ยสี่พันห้าพันคดีจนทุกวันนี้ปีละร้อยคดีเนี่ย เขาก็ช่วยเหลือมาส่วนคดีความ
ส่วนคดีความที่เป็นคดีแพ่งคดีอาญาที่มีคนมาร้องขอให้ช่วยเนี่ย
ผมก็มีทีมทนายของผมอยู่แล้วที่จะช่วยรับคดีพวกนี้ไปทำ
เพราะฉะนั้นท่านที่สงสัยว่าเอ๊ะตกลงพี่ศรีเขา ทำมาหากินอะไรเนี่ย
วันแบบโอ้โหไปยื่นเรื่องร้อง ก็ทำอาชีพร้องจริงจริงอะแหละ

ทำอาชีพร้องกับฟ้องจริงอันนี้ผมพูดไม่ผิดนะ

แล้วทำไมในส่วนของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยหรือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
คนถึงมองว่า ไปร้องฝั่งตรงข้ามเขาเยอะเหลือเกิน
ก็มันมีเหตุที่ที่ฝั่งตรงข้ามแสดงออกมานะครับเยอะ
เป็นที่พิรุษจนทำให้ผมจับผิดได้ผมก็ไปดำเนินการร้องเรียนนะครับ

ผมก็ร้องเรียนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์มาสมัครมาสมชายมายิ่งลักษณ์นะครับ
ผมก็ร้องของผมมาโดยตลอดอยู่แล้ว อ่า
คุณศรีสุวรรณวันนี้ไอ้ไอ้เหตุการณ์ที่เจอกับตัวเองในวันนี้เนี่ย ครับ
คิดว่ามันจะนำไปสู่ ทำให้เกิดความรุนแรงของการเมืองสองคั่ว
ความขัดแย้งทางการเมืองที่คุยกันไม่ได้
ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดอยู่แล้ว
จะสองขั้วสามขั้วมันก็เกิดขึ้นมาโดยตลอดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า

ต้องยอมรับว่าคุณศรีสุวรรณก็เป็นคนที่สังคมเขาจับตา

จากนี้ไปมันจะกลายเป็นโมเดลอย่างนี้ป่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับสังคมจะช่วยกันประคับประคองในเรื่องเหล่านี้
ผมเองก็วันนี้จริงแวบแรกก็อยากไม่อยากอะไรนะครับ
แต่ว่าแวบต่อไปเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้มันต้องเป็นบรรทัศน์
ไม่เช่นนั้นคนที่คิดจะมาทำร้ายทำลาย ผมหรือใครในอนาคตเนี่ย

มีคำว่าเจอกันคนขนานอุดมการไม่ตรงกันก็ไม่จำเป็นต้องมาคุยกัน
วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณศรีสุวรรณครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณจัญญา
รวมทั้งหลายเรื่องที่ท่านอยากรู้ผมถามให้แล้ว
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี